มาดูกันต่อบ้านนี้นะคะต้องบอกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นตุ๊บแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเราไปเจอพี่แอนซีเรียมนะคะ
กับน้องนนนี่ลูกสาวเล่นละครเรื่องเดียวกัน

ดูเอ็นดูนะคะชื่อละครอาจจะแบบว่าแรงนิดนึง

โอ้โหขนลุกแล้วเนี่ย เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
คือต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันเนี่ยเป็นละครเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันเลยค่ะ

นักข่าวก็เลยถามนะคะว่าลูกสาวตามรอยเข้าวงการขนาดนี้
แม่แอนมีถ่ายทอดวิชาหรือเปล่า
พี่แอนตอบนะคะว่าให้เป็นหน้าที่ของครูสอนการแสดงจะดีกว่านะคะ

นนนี่เป็นไงบ้างมาตรงเวลาไหม

ส่วนน้องนนนี่นะคะก็ยอมรับว่ามีกดดันเหมือนกัน
ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหลูกพี่แอนซีเรียมต้องเล่นนู้นนั่นนี่ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกนะคะ
แล้วก็คนน่าจะคาดหวังเยอะแล้วค่ะ
แต่ว่าการแสดงก็น่าจะปังเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะน้องนนนี่บอกว่าพร้อมรับทุกกระแสหลังจากละครออนแอร์ไป
ไปฟังเสียงแม่ลูกผูกจิตเขาให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
หนูว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อะค่ะแต่ว่าก็จะเอาคำแบบคำติชมคำต่างๆปรับมาพัฒนาตัวเองต่อไปดีกว่าเพราะว่าทุกอย่าง
ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะมันมันเหมือนแบบว่าเราอาหารนะเนาะมันก็เราป้อนเราเคี้ยวแทนไม่ได้อะ
นะคะ ก็ติดตามได้ละครเรื่องชายแพทย์สยามชื่อแบบปังมากคุณผู้ชม แล้วต้องบอกว่าแบบมีอารมณ์เวลาพูดแบบชายแพทย์สยาม
ชื่อละครสมัยนี้เนาะ มาต่อกันที่หนึ่งครอบครัวนะคะ เมื่อวานค่ะ กองเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ได้เจอแม่แหม่มแคทริยาค่ะ ยิ้มรับเลยค่ะ ขอบคุณทุกคำชมค่ะ ไม่มีติ โอ้โห
ต้องบอกว่ามีอารมณ์เวลาพูดแบบชายแพทย์สยา
ช่วงงานศพคุณยายของน้องแม็กซ์เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าน้องแม็กซ์เนี่ยเพิ่งกลับมาจากเรียนที่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่า ค่ะ
พี่แหม่มก็บอกว่าอย่าชมเยอะเดี๋ยวน้องหลงก็เป็นห่วงเหมือนกัน

ยุคสมัยแต่ถามว่า เป็นเพื่อนกับลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมมันไม่ได้หรอก มันไม่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราก็ต้องมีความเป็นแม่ด้วยเพราะว่าเขาต้องมีความ

ลูกสะใภ้พี่แหม่มกันทั้งประเทศแหละนะ เออ นะคะ ติดตามบ้านนี้ด้วยได้ก็แล้วกันนะจริงนะ คะ อืม